ปีหน้าถ้าต้องหาเงินเพิ่มให้ได้เดือนละพันเนี่ย
มาดูกันว่าคนทำอาชีพรับจ้างเขามีเทคนิคกันยังไง

พรรคพวกที่วินกินคนข้างบ้านกินและที่บ้านกินด้วย
กระดาษหนังสือพิมพ์เก่าๆรอบหนึ่งอยู่ประมาณสามร้อยนิดหน่อย
ก็ประมาณ สองถึงสาม ครั้งก็ได้อยู่ประมาณเนี้ยพันต้นๆ อาชีพขับแท็กซี่รับจ้างครับรายได้เสริมก็ขับแก๊ปบ้าง
ด้วยครับพอได้เพิ่มนิดๆหน่อยๆก็เดือนหนึ่งก็ตกประมาณ สามสี่พันนะครับ หารายได้เสริมก็ปีพวก เย็บ งานปกแฟ้มไดอารี่ สามสี่ร้อยบาทต่อวัน
เดือนหนึ่งก็สามครั้งก็ประมาณสัก สองพัน บาทถึง สามพัน บาทเนี่ย
ขับสามล้อตุ๊กๆมีอาชีพเสริมคือรับแม่ค้า
ตกประมาณอาทิตย์ละห้าร้อยเดือนหนึ่งประมาณ สองพันนะครับ

ก็มีอาชีพติดตัวคือช่างซ่อมรถด้วยครับ
บางทีก็เป็นงานเหมาอะครับก็สี่ห้าหกพัน
ตอนเช้าก็วิ่งรถตั้งแต่เจ็ดโมงจนถึงประมาณสิบโมง
แล้วพอหลังจาก สิบโมงไปเราก็วิ่งงานส่งเอกสาร
ให้กับบริษัทต่างๆที่เขาคุ้นเคยกับเราว่าจ้างเรา
ก็รายได้เฉลี่ยก็ประมาณสัก หกเจ็ดร้อย บาทต่อวัน
รายได้เฉลี่ยต่อเดือนก็ประมาณสัก เจ็ดแปดพัน บาท
แหมทำได้เกินพันกันไปเยอะเลย
แล้วคุณล่ะครับ ปีหน้าคิดหาวิธีทำตังเพิ่มกันหรือยังครับ